พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒน์ชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่
นำตำรวจในสังกัดและจิตอาสา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ร่วมกันบริจาคโลหิตถวายพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้อื่นและเพิ่มธนาคารเลือดของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ซึ่งประสบภาวะขาดแคลนเลือด
ส่วนที่จังหวัดสกลนครนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
เป็นประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์และถ่ายชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติ

มอบโคเพศเมียจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวให้แก่เกษตรกรผู้ยากจน
และยืมเลี้ยงเพื่อการผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร
นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนสว่างแดนดินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนได้ร่วมกันแปลอักษร
สัญลักษณ์รัชกาลที่สิบทรงพระเจริญอย่างพร้อมเพรียงเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวง